ฉันเชื่อว่าสัตว์เองก็ร้อนเหมือนกัน
มันก็ต้องมีวิธีคลายร้อนว่ากันไปอย่างเช่นการลงเล่นน้ำนะคะ
ไปดูเจ้าตัวนี้กันหน่อยมีวิธีคลายร้อนแบบไหนที่ไม่เหมือนเพื่อนในฝูงเลยล่ะค่ะ
ให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเลให้หายไป ให้มันอย่าคืนย้อนมา ทิ้งไป

เดี๋ยวนะมันที่ไหน
ดูรู้สึกเหมือนสุขสนุกระดับโลก

แล้วก็เป็นความสุขของจราเข้ตัวนี้ตัวเดียวด้วยนะ
เพราะเพื่อนตัวอื่นเขาอยู่กันนิ่งอยู่กันสงบ
สงบแต่ตัวนี้ฉันขอมาเหนือมาเหนือน้ำเลยค่ะ
สไลด์ลงไปจากชั้นบนลงสู่ชั้นล่าง

นะนี่ที่เขาเรียกว่าขอนลอยใช่ไหม
เหมือนจราเข้เหมือนขอนน้ำแล้วลอยไปเรื่อย

ที่นี่น่าจะไม่น่าลองค่ะ เออ

เราไม่เคยเห็นลักษณะจราเข้ที่เล่นน้ำแบบนี้

ยังไม่เคยเห็นจราเข้ขี้เล่นแสนสนแบบนี้

ค่ะก็มันร้อนสัตว์ก็ร้อนเหมือนกัน
ดีนะมันเล่นตัวเดียวไม่ชวนเพื่อนไปเล่นด้วย